เจ้าหน้าที่นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษ

ไปบุกตรวจค้นจับกลุ่มผับผับดำผับผับดังค่ะ

คุณดูนะตอนเข้าไปนะ
นักเที่ยวเนี่ยแตกกระเจิงเลยละฮะ

คุณมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะ

คือเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่แล้วล่ะ
ยืนใกล้ชิดเต้นกันใกล้ชิด
ทงเวทีนักร้องอะไรอย่างนี้

หนึ่งเขาตรวจเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย

สามเรื่องของผับเปิดเกินเวลา

หลายอย่างนะฮะ หลายกระทงเลยอะค่ะ

แล้วก็ขณะเข้าตรวจค้นจับกลุ่มเนี่ย
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ

คุณไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคม
ตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ไม่มีการสวมใส่หน้ากากอนามัย
พอนักท่องเที่ยวรู้ว่าเอาล่ะเจ้าหน้าที่เข้ามาจับกลุ่มนะคะ
สิ่งที่ทำคือพยายามวิ่งหนีค่ะ
หลายคนเห็นบอกว่าโยนยาเสพติดทิ้งด้วยนะคะ
ทิ้งตามพื้นเลยหรือไม่ก็รีบไปทิ้งในห้องน้ำนะฮะ
ใช่บางส่วนก็พยายามวิ่งหลบหนีออกทางประตูหน้าร้าน
แต่ว่าชุดจับกลุ่มเขาวางแผนมาเป็นอย่างดีไง
เขามีการส่งเจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมประตูไว้ทุกด้านก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไม่สามารถหนีออกไปได้จากร้านนะคะ
เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองก็สั่งให้เปิดไฟ
แล้วก็ประกาศให้ทุกคนอยู่ในความสงบค่ะ
นับนับดูแล้วน่าจะมีนักท่องเที่ยวชายหญิงอยู่ในนี้
คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคุณนะ
เขาบอกว่าผับแห่งนี้คือเปิดยันหว่างทุกที

และทั้งที่ถูกเทไว้ตามพื้น

เหมือนจะทำลายหลักฐานแล้วก็จะทิ้งอะนะ

อย่างที่บอกไปพบยาเสพติดค่ะตกอยู่ตามพื้น
แล้วก็ในห้องน้ำมีลักษณะเป็นผงสีขาวแบบเมื่อสักครู่
เป็นยาเคตามีนยาเคคุณ
นอกจากนี้ยังพบว่าทางร้านมีการให้บริการบารกุด้วย

โดยมีเตาบารกุแล้วก็ตัวบารกุจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยทำการแบ่งนักท่องเที่ยว

เพื่อตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายนะคะเบื้องต้น
พบว่ามีนักท่องเที่ยวปัสสาวะสีม่วงรวมสามราย
คาดว่าน่าจะเป็นไอซ์สองรายแล้วก็เคอีกหนึ่งรายค่ะ
ก็มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนลุมพินี

ส่วนผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย
การเข้าตรวจค้นจับกลุ่มในครั้งนี้
เนื่องจากว่าได้รับแจ้งจากทางรัฐสภาค่ะ
ให้ประสานงานไปที่กระทรวงมหาดไทย
เข้าตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งดังกล่าว
เพราะมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาจำนวนมาก
ว่าสถานบันเทิงเปิดให้บริการเกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนด

ขออภัยตีสี่ของทุกวัน ตีสี่ของทุกวันนะคะ เปิดเกือบยันหว่าง
ส่งผลให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกดังกล่าว

เปิดถึงตีสี่เขาหลับเขานอนได้ที่ไหนล่ะนะฮะ
การจราจรก็คุณก็มีปัญหา
เสียงดังหลังจากที่ปิดให้บริการนะคะ
อกจากนี้ยังเกรงว่าจะเป็นสถานที่ที่แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติ

ตอนนี้โควิดสิบเก้าในกรุงเทพก็มีการระบาดแล้วนะคะ
แม้ว่าอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากก็ตามนะคะ

เพราะว่าประชาชนเขาร้องเรียนผ่านทางกรรมธิการไหม
ใช่ค่ะกรรมาธิการค่ะ ค่ะ ครับ
นอกจากนี้ค่ะเบื้องต้นนะคะได้มีการจับกลุ่มผู้จัดการร้าน
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการ
โดยไม่ได้รับอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
กระทำการชุมนุมการทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันณที่ใด
ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินขายหรือให้บริการสินค้าบารกุ

ต่อจากนี้ค่ะจะมีการเสนอเรื่องให้ปิดสถานบริการแห่งดังกล่าว
แล้วก็ดำเนินคดีทางอาญากับผู้ดูแลแล้วก็เจ้าของด้วย
เนื่องจากว่าฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้า
ซึ่งการสั่งปิดสถานบริการ จะมีระยะเวลา ห้า ปีด้วยกัน
ฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคอสชยังใช้ได้อีกอะค่ะ
อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะหมายถึงว่าเป็นที่ประกาศเป็นพรบนะ
ควบคุมโรคติดต่อ อันนี้ยังผิดอยู่นะครับ